คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
ได้แถลงข่าวรามาธิบดีกับความสำเร็จหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด
ประสาทศัลยศาสตร์แห่งแรกในประเทศไทยนะครับ
โดยเทคโนโลยีนี้มีความแม่นยำในการผ่าตัดถึงร้อยละเก้าสิบเก้า
แล้วก็ใช้เวลาผ่าตัดไม่เกิน ยี่สิบ นาทีครับ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ
หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเรนีซองเป็นความสำเร็จทางการแพทย์
ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
ที่นำเทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดประสาทศัลยศาสตร์มาใช้
ในการรักษาผู้ป่วยไขสันหลังกระดูกสันหลังและเส้นประสาทแห่งแรกในประเทศไทย
โดยถูกพัฒนาและสร้างขึ้นในประเทศอิสราเอล
ได้รับการยอมรับจากองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยประสาทศัลยแพทย์
ในการผ่าตัดกระดูกสันหลังและสมอง
การผ่าตัดด้านประสาทศัลยศาสตร์
จำเป็นต้องอาศัยความละเอียดของศัลยแพทย์เป็นอย่างมาก
เทคโนโลยีหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด
จะเป็นเหมือนแขนกลในการช่วยผ่าตัดให้มีความแม่นยำมากขึ้น
โดยผู้ป่วยกระดูกสันหลังที่จำเป็นต้องผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์
จะต้องเป็นกรณีที่ต้องยึดกระดูกสลังด้วยสกรู
ซึ่งหากเป็นการผ่าตัดด้วยมนุษย์เพียงอย่างเดียว
แม่นยำในการหมุนสกรูอาจมีความเสี่ยงพลาด
ร้อยละสิบถึงสี่สิบ และใช้เวลาเฉลี่ย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในการผ่าตัด
แต่หากมีหุ่นยนต์ช่วยจะมีความแม่นยำถึงร้อยละเก้าสิบ
ใช้เวลาผ่าตัดไม่เกิน ยี่สิบ นาที
ถ้าเราเอาคนไข้หนึ่งร้อยรายมาผ่าตัดกระดูกสันหลัง

มีประมาณ สี่สิบ ราย สิบถึงสี่สิบ รายที่จะต้องกลับมาเอาสกรูออก

ถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเราคนไข้หนึ่งร้อยรายมาผ่าเนี่ย
แทบจะไม่มีคนไข้กลับมาผ่าตัดซ้ำเลย

การได้รับรังสีทั้งตัวคนไข้และผู้ผ่าตัด

จะลดเหลือประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองในการใส่สกรู
เพราะฉะนั้นการได้รับรังสีก็ลดลงอย่างชัดเจน
ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธรา
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
มหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวว่า

แพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีรายงานว่า
จำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการผ่าตัดด้วยโรคทางกระดูกสันหลัง

การนำหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมาใช้จึงมีความสำคัญมาก
จุดประสงค์ก็คือเพื่อเอามาช่วยในการผ่าตัด
ยึดกระดูกสันหลังให้มีความมั่นคงมากขึ้น
การผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยจริงก็ทำมานานแล้ว
โดยภาควิชาศัลยศาสตร์ หรือภาควิชาศัลยศาสตร์ออโธปิดิก
เพื่อที่ทำให้กระดูกหลังมีความแข็งแรง
ในกรณีกระดูกหลังเนี่ยมันมาเบียดทับเอารากประสาทที่ไปเลี้ยงขา
ซึ่ง หุ่นยนต์ตัวนี้ก็มาช่วยในการผ่าตัด
ที่เคยทำมาดั้งเดิมให้มีความแม่นยำขึ้น
ผู้ป่วยที่มีภาวะผิดปกติของกระดูกสันหลัง
พบมากในผู้สูงอายุคือภาวะกระดูกสันหลังคดงอผิดปกติ
ภาวะช่องไขสันหลังตีบแคบกดทับเส้นประสาท
และไขสันหลังระดับเอวทำให้เดินลำบากมีโอกาสหกล้มได้
จนสามารถนำไปสู่ภาวะเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมอง
หรือกระดูกสะโพกกระดูกต้นขาหักทำให้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ขณะที่การรักษาด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเฉลี่ยค่าบริการ แปดหมื่น บาท
ที่ผ่านมามีผู้ป่วยเข้ารับการผ่าตัดแล้ว ห้า คน
พัชรวรินทร์พัชรปภานันข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน